มาดูเรื่องการจับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
นี่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าหลายประเทศเขาถึงขั้นมีเรื่องการตัดรถ
เรื่องกำแพงภาษีอะไรกับเรา

หนักก็มีนะฮะเพราะว่าเรามีของละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
อยู่ในเขตเทศบาลนครราชศรีมานะครับ
ก็ไปกันเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ก็ทางตำรวจนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบนะครับ
นำโดยพลตมตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รักษารัชการแทน ผู้บัญชาการ ตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ตอนนี้เป็นรองผู้มนวยการปราบปรามสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ไปกับตำรวจทุกหน่วยเลยนะฮะ
หลังจากตรวจค้นเรียบร้อยแล้ว
แถลงข่าวเนี่ยบอกว่ายึดของกลางเป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ
หรือว่าละเมิดเครื่องหมายการค้าหลายอย่างนะครับ
ลำโพงบลูทูธก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
รองเท้าเข็มขัดแว่นตาหลากหลายยี่ห้อ
กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายการรวมมูลค่าแล้ว ยี่สิบห้า ล้านบาทนะ
ผู้ต้องหาที่จับได้เนี่ยสิบเอ็ดคนนะครับ
ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายขายของ
เอาของละเมิดลิขสิทธิ์มาขายในตลาดนั่นแหละ
เรื่องนี้นะครับก็ทางพลตรีสุรเชษบอกว่า
เป็นเรื่องที่รัฐบาลเน้นย้ำอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ การละเมิดเครื่องหมายการค้า

มันไม่ได้ปรากฏแค่ในบ้านเราที่ขายกันแค่แถวตลาด
มันไปอยู่ในสื่อออนไลน์ในเฟซบุ๊กในอินสตาแกรม
มีการร้องเรียนแล้วพอต่างชาติเขาเห็นเขารู้
แล้วถ้าเราไม่ดำเนินการจับกลุ่มมันก็จะมีปัญหาตามมานะครับ
ตำรวจเองก็ต้องทำความเข้าใจกับ พ่อค้าแม่ค้าด้วย
คือก็เข้าใจว่าหัวอกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต้องทำมาหากิน
แต่การทำมาหากินก็ต้องไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้ก็คือเอาของละเมิดลิขสิทธิ์มาขายนะครับ
วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปดูว่าเออหลังจากที่จับกลุ่มดำเนินคดีกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพราะว่ามันก็มีซุ่มเสียงเข้ามาบ้างว่าโอ้โหเนี่ยไม่เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าเลย
มันจะมีดราม่าอะไรตามมาไหมซึ่งความจริงแล้วพ่อค้าแม่ค้าในย่านนี้บอกว่าความจริงแล้วไม่ได้มีดราม่าอะไรเลย
เพราะว่าคนที่เอาของละเมิดลิขสิทธิ์มาขายพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ไม่เห็นด้วย ค่ะ
ก็มีคนมาเดินเลือกซื้อสินค้าซื้ออาหารกันตามปกติ
สินค้าที่นี่มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะฮะสินค้าทั่วไปแผงค้าแผงขายก็มีกว่าแปดร้อยแผงค้านะครับ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันก็ลงไปสำรวจพื้นที่นะครับ
สอบถามพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเซฟวันหลังจากที่มีการจับกลุ่มนะครับ
ซึ่งหลายคนบอกว่าก็เห็นใจทุกฝ่ายนั่นแหละแต่ในฝ่ายพ่อค้าแม่ค้า
ถ้าเอาของละเมิดลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายมาขาย มันก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ
อย่างพ่อค้าคนหนึ่งบอกว่า ไม่มีดราม่าอะไรทั้งนั้นนะคนขาย ก็ทำมาหากินกันต่อไป
ใครไม่อยากถูกจับก็อย่าเอาของละเมิดลิขสิทธิ์มาขาย ค่ะ
มันก็ต้องเป็นไปตามระบบของเขาอยู่แล้วนะครับ
ก็พยายามขายของที่จริงๆสินค้ามันมีมากมายหลายอย่างที่เราขายเนาะ
ผมว่ามัน มันก็ยังมีสินค้าอีกเยอะที่ให้เราเลือกที่จะเอามาขายที่ที่ไม่ใช่สินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์เพราะจริงๆไอ้เรื่องละเมิดลิขสิทธิ์อะผมว่ามันมีมาตั้งนานอยู่แล้วจริงๆพ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
เรื่องดราม่าในโลกโซเชียลผมว่าในโลกโซเชียลอะบางทีคนเราต้องผมว่าณทุกวันเนี้ย คนอยู่ในโลกโซเชียลอะผมว่ามากเกินไปไหมในโดในโดยส่วนตัวผมนะในโดยส่วนตัวผมนะคือต้องมาดูโอเคคุณอยู่ในโลกโซเชียลอะมันก็เรื่องปกติแหละแต่คุณก็ต้องมาดูโลกความจริงด้วยบางทีคุณอย่าไปแบบโลกโซเชียลบางทีจากนับหนึ่งไปสองไปสองไปสามไปสี่ไปห้ามันไปมากเกินความจริง
คุณก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยครับนึกถึงใจเขาใจเราเราเป็นถ้าเราเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์เองหรือเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองอะนะถ้าว่าง่ายๆเราทำของขึ้นมาชิ้นหนึ่งอะแล้วมีคนอื่นมาทำทำทำทำทำนะมันก็ต้องมี มีแบบคิดกันบ้างแหละใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ของเขา
ของแท้ มหาศาลนะนะจากตัวละพันกว่า สองพัน กว่าเหลือตัวละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทซึ่งประชาชนระดับล่างเนี่ยเขาสามารถจับต้องได้คือบางคนน่ะเขามีเงินน้อยเขาก็อยากจะใส่เสื้อแบรนด์เหมือนกันถูกไหมล่ะก็เป็นช่องว่างซึ่งจะให้เขาไปซื้อของแท้ตัวละพันกว่า สองพัน กว่านะมันก็ มันเขาไม่ไหวอะธรรมดานะสินค้าที่มันขายง่ายเขาก็อยากจะขายคือคนเรามันมีความจำเป็นไม่เหมือนกัน อย่างบางคนก็ต้องการขายสินค้าซึ่งถามว่ากำไรเยอะไหมเดี๋ยวนี้

เหลือมาก็หลักร้อยไม่กี่ร้อยบาทค่าครองชีพทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่น้อยถูกไหมก็แล้วแต่ครับใครคิดยังไงก็ว่ากันไปเนาะเพียงแต่ว่าอย่าไปละเมิดกันก็พอละใช่ไหมล่ะสิทธิส่วนบุคคลก็แล้วแต่ คือตำรวจบอกว่าตลาดเซฟวันนี่เป็นแหล่งใหญ่ในการจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และก็เครื่องหมายการค้าเลย แล้วนานาชาติเนี่ย ค่ะ